นี่เขาบอกว่าต้องไปช่วยหน่อยเพราะหมอปลาแกลงพื้นที่แล้ว
ไปช่วยป้าน้อยที่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
แล้วสุดท้ายกลับมามีอาการแปลกกินกินเศษเท่ากระดูกของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วอะครับ
เอานักข่าวเราลงพื้นที่ไปก่อนนะฮะไปพูดคุยกับคุณป้าคนนั้นที่มีอาการ
และหมอปลาก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับทีมงานของเราไปที่บ้านของป้าน้อย
ในพื้นที่อำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีนี่หมอปลามาแล้ว
แล้วก็เดินขึ้นไปบนบ้านฮะเพื่อตรวจดูว่ามีสัมภเวสีอยู่ที่ตัวของป้าน้อยหรือไม่
นี่อาการอาการเป็นอย่างนี้ป้าน้อยที่ว่านะพูดคนเดียวทำตาโตแบบปริ้นตาประมาณนั้นอะ
แล้วพูดจาหยาบคายด้วยพูดถึงญาติที่ตายไปแล้วอะไรแบบนี้
ไม่กินข้าวมาสามวันหลงลืมชั่วคราว อาการนี่แปลกนะ
น่ะสิ อะงั้นไปถามคนนี้ฮะนางวันเพ็ญจันทาอายุห้าสิบปี
ซึ่งเป็นน้องสาวของป้าน้อยเล่าให้ฟังว่ายี่สิบปีก่อนตัวเธอนะ
น้องสาวของป้าน้อยนะเห็นว่าป้าน้อยเนี่ยเมาแล้วหยิบกระดูกแม่และยาย
ที่ตายไปแล้วอัฐิอัฐิที่เก็บไว้ในโกรธเอาออกมากิน
เป็นป่นนะนะ นั่นแหละครับกินไปแล้วสองครั้งด้วย
แล้วหันมาบอกกับตัวน้องว่าให้รสชาติมันเค็ม
ไปกินทำไมแล้วกินจริงหรือเปล่า
ผมว่าไปฟังเสียงจากปากคนที่เล่าเรื่องนี้ดีกว่าครับ
เขาเมา ผมเมาแล้วนั่นแหละ ยายน้อยอย่าดื้อเดี๋ยวตีเลย
เอา ไอ้ใครไอ้ไก่ใช่ไหม ไอ้ไก่ใช่ไหม อะอะไรยังไง

แล้วเขาไปจกกระดูกกิน ไม่หลาย เขาก็กินเขาเงียบเงียบเงียบบอกกินทำไม เขาบอกเค็มเค็มมันมัน หลายชิ้น กี่คำอะ

เค็มบันว่าสั้นโอ้โห
จากนั้นนะฮะนางวันเพ็ญก็พาหมอปลาเดินไปที่บ้านหลังเก่าของป้าน้อย
ไปดูหน่อยตรงนั้นมันยังไงเพราะว่า
เธอบอกอย่างนี้โกรธเก็บกระดูกอยู่ตรงนั้นมาก่อนไง
หมอปลาก็เลยไปดูตรงนี้ว่ามีสัมภเวษีอะไรไหม
นี่เห็นไหมมีรูปเอาไว้ด้วยนะคุณผู้ชมนะ
แต่หมอปลาบอกว่าตรงนี้มาดูแล้วไม่เห็นเจอ
ไม่เห็นสัมผัสได้ถึงพลังงานอะไรบางอย่างเลย
เมื่อไม่เจอนางวันเพ็ญก็พาหมอปลาไปอีกที่
ไปตรงที่ศาลเพียงตาเก่าซึ่งตรงนั้นน่ะมีจอมปลวกขึ้นสองรังฮะ
และอาจจะเป็นสาเหตุทำให้ป้าน้อยมีอาการแบบนี้

หมอปลาเห็นแล้วเห็นจอมปลวกอดใจไม่ไหวคันไม้คันมือ
ขวาจอบมาเลย เคยเห็นใช่ไหมหมอปลาสับลงไปเลยฮะ เนี่ย
จอมปลวกที่เขาชาวบ้านเขาเชื่อถือกันอะ
หมอปลาเอาจอบสับโบ๊ะสับโบ๊ะไปอย่างนี้เลย
เขาบอกว่าจอมปลวกแรกเนี่ยก็ได้นางพญาปลวกขนาดเล็กสองตัวมาด้วยนะ
คือมันเหมือนกับเป็นตัวปลวกเป็นนางพญาปลวกที่อยู่ในรังนั้นน่ะค่ะ

ส่วนจอมปลวกรังที่สองได้นางพญาปลวกขนาดกลางมาสองมาหนึ่งตัว
ตัวแรกรังแรกได้มาสองตัวที่เป็นนางพญา
ส่วนรังที่สองเล็กลงมาหน่อยก็ได้นางพญามาตัวเดียว
จากนั้นหมอปลาก็นำนางพญาจอมปลวกที่ได้มาทั้งหมดสามตัวจากสองจอมปลวกนั่นน่ะ
เอามาวางไว้บนใบตองพร้อมกับปรุงรสแล้วห่อแล้วดู
แล้วยังไง เป็นห่อหมกสิ
เป็นหมกหมกหมกพญาพญาปลวกแล้วได้มาอย่างนี้แล้วยังไงต่อ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรากินซะเลย

เนี่ยก็คงจะเค็มมัน
แต่ผมบอกไว้ก่อนนะนักข่าว
เรากินเข้าไปแล้วไม่ได้มีอาการแปลกประหลาดอะไรนะครับ

ติดใจซะงั้น หมอปลาบอกว่าที่ทำแบบนี้เพื่อให้ชาวบ้านมั่นใจ
ว่าจอมปลวกที่อยู่บริเวณบ้านนั้น
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของความเชื่อค่ะและเมื่อทำพิธีเสร็จแล้ว
ให้นักข่าวเรากินเป็นที่เรียบร้อยหมอปลาไปหาป้าน้อยต่ออีกครั้ง
รอบนี้ได้เรียกลูกและญาติเข้ามาด้วย
พร้อมกับบอกว่าที่เดินสำรวจรอบบ้านนั่นน่ะ
ไม่พบวิญญาณสัมภเวษีแต่อย่างใด

ส่วนเรื่องที่ป้าน้อยกินกระดูกเข้าไปเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
ก็น่าจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ถ้าหากมันมีอาการเกี่ยวข้องแล้วก็คงจะเกิดขึ้นนานแล้ว
ไม่ใช่มาเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็กินไปตอนยี่สิบกว่าปีที่แล้วใช่ไหมเล่า
ส่วนที่ป้าน้อยมีอาการเป็นอย่างที่เห็น
หมอปลาบอกเองนะบอกว่าน่าจะเป็นการเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคไตระยะสุดท้าย

ไม่ใช่ว่าหมอปลาแกนั่งสมาธิแล้วรู้เอง
โทรไปถามหมอถึงได้รู้
แล้วก็แนะนำให้ลูกและญาติเนี่ย
พาป้าน้อยไปรักษาต่อที่โรงพยาบาล
ไม่เชื่อเหรอไปลองฟังเสียงหมอปลาดูสิครับ
ที่ผมถามพี่ทีแรกอะว่าแม่ป่วยเป็นโรคไตใช่ไหม มันเกิดจากตรงนี้พี่ เมื่อกี้ผมโทรหาคุณหมอแล้ว เขาจะลืมเวลาลืมทุกอย่างพี่ ผมแนะนำพี่ ถ้าไม่อยากให้แกช็อก พี่ต้องพาไปโรงพยาบาล เนี่ยมันเกี่ยวกับโรคไตพี่เมื่อกี้ผมคุยกับหมอวิทยาศาสตร์แล้ว
ทุกอย่างที่เป็นความเชื่อหมอปลาคลี่คลายให้หมด
ทั้งเรื่องสัมภเวษีหมอปลาบอกไม่มี
ทั้งเรื่องจอมปลวกจับกินซะเลย
แล้วเนี่ยเรื่องของป้าน้อยหมอปลาบอก

เรื่องของอาการเจ็บป่วยเพราะฉะนั้น

ทำมืออย่างนี้เดี๋ยวก็เป็นปอบยงปอบหยิบ
ทั้งหมดทั้งมวลญาติญาติไม่ติดใจแล้ว
แล้วต่อไปจะทำตามที่หมอปลาแนะนำก็คือ
พาป้าน้อยไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลครับ
คลี่คลายกันไปสำหรับเรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะ